อืมส่วนเรื่องนี้ค่ะหมู่เปล่าค่ะที่ไปแต่งงานกับเจ้าสาวคนใหม่
ทั้งที่มีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
เราตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ สิบแปด กุมภาพันธ์ งานแต่งงานก็คือวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์
แล้วก็เป็นข่าวภรรยาถือทะเบียนสมรสไปในงานประเด็นก็คือในเวลานี้ค่ะ
ยังไม่เจอหมู่เป่าเลยค่ะยังไม่เจอตัวฝ่ายชายเลยนะคะ
แล้วก็ตัวเจ้าสาวเนี่ยเขาก็เงียบหายไปทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็มี
โพสต์เฟซบุ๊คบ้างก็ไม่รู้โพสต์จริงหรือเปล่าที่บอกว่าจะฟ้องกลับภรรยาหลวงอะนะ
มีให้สัมภาษณ์อยู่ครั้งหนึ่งใช่ไหมทั้งหมู่เปล่าแล้วก็เจ้าสาว
ตัวหมู่เปล่าก็ให้สัมภาษณ์อยู่เหมือนกันกับทีมข่าวของเรา
แต่หลังจากนั้นคือติดต่อไม่ได้ภรรยาหลวงเขายังติดต่อไม่ได้
แม่ของหมู่เปล่ายังติดต่อไม่ได้ คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปบ้านของเจ้าสาวค่ะ ครับ
ครับที่ชื่อว่าโบนะคะอ่าคุณศักดิ์สิทธิ์ไปอยู่หลายรอบครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีคนอยู่บ้านบ้างแล้วก็บอกว่าขอไม่ให้สัมภาษณ์
พอลงไปเมื่อวานนี้ก็ไป บ้านปิดเงียบ วันนี้ไปอีกรอบ ครับ อืม
สิ่งที่เพิ่มเติมมาก็คือเดี๋ยวคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับ
จะมีป้ายสีขาวเล็กแขวนอยู่ที่เสาไฟฟ้าป้ายนี้ค่ะ
ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตก่อนหน้านี้ไม่มี ห้ามเข้า นี่
คุณศักดิ์สิทธิ์ทีมข่าวของเราก็ชะงักหยุดที่ตรงนี้ก็ไม่กล้าเข้า
อ่าก็ต้อง เคารพสิทธิ์ของเขาแล้วล่ะ เขาไม่ให้เข้า ใช่
เดี๋ยวจะเป็นบุกลุกอะไรไปใช่ไหมก็เลยหยุดแค่ป้ายตรงนี้เขาไม่ให้เข้า
คุณศักดิ์ศรีก็เลยเอายังไงดีเขาไม่ให้เข้าตะโกนเรียกมีใครอยู่บ้านไหม
ก็ตะโกนถามแหละก็อยากรู้ว่ามีคนอยู่บ้านไหมคือประเด็นคือก็อยากจะฟังข้อมูลจากอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ฮะนะคะครับทีนี้ค่ะหน้าบ้านก็ปิดมีป้ายนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไง
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเพื่อนบ้านก็แล้วกันเพื่อนบ้านบอกแบบนี้ให้ข้อมูลน่าสนใจนะคะ
เพื่อนบ้านบอกว่ามีคนเห็นโบค่ะที่เป็นเจ้าสาวอะค่ะ
กับครอบครัวของเขาและหมู่เป่าแวะเข้ามาที่บ้านค่ะ หรือฮะ
แต่ไม่ได้เข้าไปในบ้านครับไม่กล้าเข้าไปในบ้านเพราะนักข่าวมาบ่อย
ก็เลยไม่เข้าไปในบ้าน ไปอยู่อีกบ้านอีกหลังนึงอยู่ถัดไป
เป็นบ้านของน้าชายโบที่เพิ่งสร้างใหม่ค่ะ ครับ
เห็นเขาพูดกัน ก็ไม่ได้ไปไหนอะมันก็อยู่บ้านอีกหลังนึงเนี่ย
อยู่ในนั้นเนี่ย บ้านน้ามันน้าชาย ติดกันนั่นเนี่ยหลังใหม่
แต่ต้องไปเข้ากอกนู้น ไม่ใช่กอกนี้นะ
ออกเลยร้านค้าไปหน่อยมันจะมีโกกเข้าไปเห็น
คนที่เจ้าบ่าวก็มาอยู่ เขาว่า เขาเห็นกัน แถวร้านค้า
พอทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะก็เลยไปที่บ้านหลังนั้นเลย
ที่บอกเป็นบ้านของน้าชายของโบนะคะเพิ่งสร้างใหม่ก็อยู่ใกล้ใกล้กัน
ปรากฏว่าบ้านหลังนั้นก็เงียบค่ะ ปิดเงียบนะคะ
ไม่มีรถจอดอยู่ไม่มีใครอยู่ข้างใน
เราก็ได้คุยแต่เพื่อนบ้านแหละนะคุณผู้ชมค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่เห็นนะไม่เห็นโบไม่เห็นหมู่เปล่าไม่เห็นครอบครัว
เป็นบ้านของน้าน้าของโบค่ะ
ทางเข้าออกก็คือจะค่อนข้างแคบหน่อยเป็นเข้าออกได้ทางเดียวนะคะ
ตั้งแต่เกิดเรื่องตั้งแต่เป็นข่าวเพื่อนบ้านบอกว่าไม่เห็นใครเลยไม่เจอใครเลย
ไม่รู้ว่ามีใครเข้าออกบ้างด้วยซ้ำ
ทีมข่าวก็เลยงั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ไปที่แฟลต์ตำรวจสพเมืองชัยนาฏอีกรอบหนึ่งนะคะ
ไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นทุกคนก็บอกเหมือนเดิมบอกเหมือนทุกวัน
ไม่เจอไม่เห็นไม่เห็นหมู่เป่าตั้งแต่วันเป็นข่าวจนวันนี้ไม่เห็นอีกเลย
ทีมข่าวก็ไปคุยกับทางผู้กำกับสพเมืองชัยนาฏไปถามเรื่องความคืบหน้า
การตั้งกรรมการสอบวินัยหมู่เป่าอะนะคะ
ทางผู้กำกับก็บอกว่า ตอนนี้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
ขอไม่ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมขอบอกแค่นี้ก็แล้วกัน
ส่วนการลาพักร้อนของหมู่เป่า เขาจะลาก็แล้วแต่เขา
แต่ว่าทางผู้บังคับบัญชาจะเรียกมาสอบเมื่อไหร่เขาต้องมานะ

ทีมข่าวลองดูก็แล้วกันลองติดต่อหมู่เปล่าเอง
ลองโทรเองเดี๋ยวลองดูนะโทรไปแล้วเป็นยังไง
โทรติดแต่ไม่มีคนรับสายค่ะ ครับ
คือก่อนหน้านี้หมู่เปล่าก็เคยให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ครั้งหนึ่ง
แล้วก็คุณโบที่เป็นเจ้าสาวด้วยก็ครั้งหนึ่ง
นะฮะตั้งแต่นั้นก็นี่ผ่านมาหกวัน

พรุ่งนี้ก็จะเจ็ดวันอะนะ
เพราะว่าวันแต่งงานก็คือพระรหัสบดีที่แล้ว

เอาละมันอาจจะเป็นเรื่องของ
เราสามคนคนในครอบครัว
ภรรยากับสามีกับ อีกคนนึงที่สามีเขาแอบไปคบหาไปแต่งงานด้วย
แต่ความจริงแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ย
มันคือเรื่องที่สังคมไทยกำลังพูดถึงกันเยอะแยะในช่วงเวลานี้
ใช่ค่ะมันเป็นเรื่องของสถาบันครอบครัว
ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวฉันสามีภรรยา
เป็นเรื่องของศิลธรรมเรื่องของกฎหมายแล้วก็เป็นเรื่องของความรู้สึกด้วยนะคะ
คือที่สำคัญเนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นเนี่ย
มันทำให้มีการขับเคลื่อนหลายสิ่งหลายอย่างตามมานะฮะอ่า
อย่างคุณธัญญาเองเนี่ยก็ออกมาพูดถึงเรื่องของภรรยาหลวง
ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากสิ่งต่างพร้อมให้คำปรึกษาต่างนานา
หรือว่าตัวคุณจอยที่เป็นภรรยาหลวงก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษาสำหรับคนที่เคยมีปัญหาเหมือนเหมือนกัน
แล้วก็มีคนไปขอรับคำปรึกษาเยอะมากนะคะในประเด็นเรื่องของเมียหลวงเมียน้อยเนี่ย
มันก็เลยสะท้อนให้เห็นปัญหาของสังคมว่าเรื่องลักษณะแบบนี้มีอยู่เยอะ
ที่เราพยายามตามหาหมู่เปล่ากับคุณโบเจ้าสาวเนี่ยก็ไม่ใช่แล้ว หรอกครับ แต่งได้ไงไม่รู้
คือทั้งสองท่านถ้าฟังเราอยู่เนี่ยแล้วอยากจะพูดคุยหรือว่าอธิบายอะไรเพิ่มเติมเรายินดีนะฮะ

หรือว่าณขณะนี้จะเป็นอย่างไรกันต่อไปเนี่ยก็บอกกล่าวกันได้
เพราะถ้าเราถามทางครอบครัวของหมู่เปล่าเองคุณแม่นะฮะหรือว่าภรรยาก็คือคุณจอยเนี่ย
ก็ยืนยันว่าก็ยังติดต่อหมู่เปล่าไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้หมู่เปล่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์ ไปที่ร้านทอง ในห้างแห่งหนึ่งที่ตะบนในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะครับ
ซึ่งเจ้าสาวโบเคยทำงานที่นี่

แต่หลังจากมีข่าวเนี่ยโอ้โหทางร้านเขาก็ทัวร์ลงอยู่เหมือนกันนะ
ในเพจเฟซบุ๊คอะไรต่างนานาเนี่ย
ทางร้านก็เลยได้ให้ฝ่ายของคุณโบนะ
สภาพจากการเป็นพนักงานไปนะครับจากเรื่องราวที่เกิดขึ้น
พนักงานร้านทองบอกว่าหลังจากเกิดเรื่องขึ้น
โบก็พ้นสภาพการเป็นพนักงานไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าในฐานะเพื่อนร่วมงานกัน
เนี่ย เอาจริงนะในฐานะเพื่อนกันเนี่ยนะ
โบเป็นคนนิสัยดีก็ทำงานที่นี่นานเป็นปี
แล้วก็ได้ชวนเพื่อนเนี่ยไปร่วมงานแต่งด้วยนะ
ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยแต่ก็ไม่รู้เรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
คือมาเห็นก็ตอนมีข่าวอะ

ตอนที่เข้าไปในงานเอาทะเบียนสมรสไปนะครับ
หลังเกิดเหตุ ก็ได้ทักไปคุยกับโบนะเพื่อให้กำลังใจ
แต่ล่าสุดวันนี้ยังไม่มีเพื่อนร่วมงานที่ร้านทอง
ที่โบเคยทำงานคนไหนเนี่ยติดต่อได้อีก ค่ะ
ส่วน โบเนี่ยจะ คิดสั้นถึงขั้นจะเครียด
จนทำร้ายตัวเองอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
ทางเพื่อนบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
แต่ถ้าโบฟังอยู่เนี่ยเพื่อนที่ร้านทองเนี่ย
อยากให้กำลังใจอยากส่งกำลังใจไปถึง
ไม่อยากให้คิดมากนะฮะรายละเอียดต่าง
เรื่องราวของชีวิตที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นมายังไงก็ไม่รู้เอาเป็นว่าเพื่อน

ลาออกไปแล้วตั้งแต่ วันที่สิบแปด ไม่รู้ค่ะไปแค่แป๊บเดียวแล้วก็กลับมาเปิดร้าน อ๋อคือเขาก็ชวนมาพิธีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปกัน แต่ตอนเกิด
ขอสรุปเหตุการณ์นี้แบบนี้นะคะคือมันเริ่มต้นเรื่องตั้งแต่วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะคะ
ที่คุณจอยภรรยาที่จดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ได้มีการสดผ่านเฟซบุ๊กนะคะว่าสามีของเธอก็คือหมู่เป่าเนี่ยค่ะ
กำลังจะเข้าพิธีสมรสกับเจ้าสาวที่ชื่อว่าโบครับ
มาจนถึงวันนี้ก็หกวันแล้วนะคะหมู่เปล่าเนี่ยค่ะตัวฝ่ายชายเนี่ยค่ะ
หลังเกิดเรื่อง ก็ขอลาพักร้อน ผู้บังคับบัญชาตั้งคณะกรรมการสอบวินัยนะคะ
หมู่เปล่าโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าขอโทษสังคมขอยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว
และยังไม่ขอเลือกใคร แล้วก็ได้มีการให้สัมภาษณ์
หรือว่าไปด่าฝ่ายเจ้าสาว แล้วหลังจากนั้นหมู่เป่าก็เก็บตัวเงียบ
จนตอนนี้ค่ะจนวันนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้
ส่วนเจ้าสาวค่ะที่ชื่อว่าโบนะคะตอนนี้ก็ยังเก็บตัวเงียบนะคะ
หลังจากที่ยอมรับผิดในสิ่งที่ทำลงไปแล้วก็บอกว่าเธอรู้ว่าหมู่เป่ามีครอบครัวแล้วค่ะ
อืม แต่เธอรักหมู่เป่าค่ะก็เลยยอมทำในสิ่งที่รู้ว่าผิด
แล้วร้านทองที่เธอทำงานอยู่ก็ทำหนังสือแจ้งให้พ้นสภาพจากการเป็นพนักงานนี่นะคะ
ส่วนภรรยาหลวงอย่างคุณจอยค่ะ หลังจากมีการสดงานแต่งงานของสามีเธอเองผ่านทาง เฟซบุ๊ก
แล้วก็ไปเอาทะเบียนสมรสเข้าไปในงานเลยเนี่ยนะคะเธอไปยื่นที่ศาลเยาวชนและครอบครัวนะคะ
ดำเนินคดีกับตัวเจ้าสาวโบ เรียกค่าเสียหายสามแสนบาทนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษสามีเพราะเธอบอกว่าอยากให้โอกาสสามี
ได้กลับมาดูแลครอบครัวค่ะอืมเฟซบุ๊คของคุณจอยภรรยาหลวงเนี่ยนะคะ
ก็มีทีมเมียหลวงมาให้กำลังใจเยอะมาก มาขอคำ ปรึกษาก็มี แข่งได้ไงไม่รู้ พิมพ์ส่งลูกค้าอยู่
จนเกิดแฮชแท็กโครงการเมียหลวงไม่ทิ้งกัน คุณจอยยังไปทำงานปกติ
ยังอยู่บ้านกับพ่อแม่สามีเหมือนเดิมนี่ค่ะ ครับ
แล้วก็มีคลินิกศัลยกรรมเสริมความงามเสนอไปว่าให้มาทำได้ฟรีอะไรแบบนี้นะ
เธอบอกว่าขอขอคิดดูก่อน ครับ ท่านผู้ชมครับ
คุณพ่อของหมู่เปล่าเองเนี่ยก็เป็นห่วงนะ
คือวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ไปคุยกับ
พ่อของหมู่เป่านะฮะคุณพ่อชื่อร้อยตำรวจรีสมจิตนะครับ
นี่ฮะ พ่อยืนยันนะครับว่า จนกระทั่งวันนี้เนี่ยนะฮะ
ยืนยันกับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะครับ
ว่าเขายังไม่สามารถติดต่อลูกชายได้เหมือนกัน
ไม่มีใครสามารถติดต่อได้เหมือนกันที่บ้านเนี่ยติดต่อหมู่เปล่าไม่ได้เลย
เพราะโทรศัพท์ไปติดต่อไม่ได้โทรไปหาตลอดนะฮะ
พ่อบอกนะครับโทรไปทั้งเช้าสายบ่ายเย็นโทรตลอด
แต่ติดต่อไม่ได้โทรไปทุกวัน ร้อยตำรวจตรีสมจิต
รับว่าตอนนี้เป็นห่วงเรื่องจิตใจของลูกชายมากนะ
เป็นห่วงเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ด้วยไม่รู้ตอนนี้จะอยู่ยังไง
จะกินยังไงก็ไม่รู้นะครับคือยังไงซะลูกชายเนี่ย
ก็เป็นเด็กในสายตาของพ่อเสมอ หมู่เปล่าก็สามสิบกว่าใช่ไหม
ค่ะ แต่พ่อบอกยังไงซะลูกก็เป็นลูกอะ
ยังเป็นเด็กในสายตาพ่อเสมอ ถึงแม้จะมีกระแสข่าวว่าลูกชาย
ไปอยู่ที่แฟลต์ตำรวจบ้างไปพักอยู่แถวตลาดบ้างนะ
พ่อก็ไล่ไปถามคนที่รู้จักลูกอยู่แถวไหนมีข่าวอยู่แถวไหน
พ่อก็ไปไล่ถาม ก็ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเจอ พ่อของหมู่เปล่านะครับ
บอกว่าถ้าหมู่เปล่าฟังอยู่นะฮะถ้าดูไทยรัฐนิวโชว์อยู่
อยากให้ลูกชายติดต่อกลับมาหาหน่อย จะได้ช่วยกันหาทางออก
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยืนยันว่าทางบ้านพร้อมให้อภัยเสมอ
ยังไงหมู่เปล่าก็คือลูกพ่อ สภาพจิตใจของคนที่บ้านคนที่ครอบครัวเนี่ย
คุณพ่อของหมู่เปล่าบอกว่าเป็นห่วงจิตใจของหลานสาวคนเล็ก
ก็คือลูกสาวของหมู่เป่าลูกสาวคนเล็กอายุห้าขวบนะฮะ
ตอนนี้บ่นคิดถึงพ่อทุกวันนะฮะแล้วก็จะดูอะไรที่เกี่ยวข้องกับ
เวลาที่พ่อพาไปเที่ยวแล้วก็จะถามตลอดถามปู่ตลอด
บอกปู่เมื่อไหร่พ่อจะพาไปเที่ยวอีกนี่นะฮะก็ได้แต่บอกหลาน
บอกเออรอแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อก็มานะส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ลูกชายจะเลือกฝ่ายไหนนะครับจะยังไงก็แล้วแต่
พ่อบอกพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่ายังไม่ได้คุยกันนะครับ
ส่วนตัวเนี่ยพ่อบอกว่าอยากให้ลูกชายได้รับราชการเป็นตำรวจต่อนะครับ
เรื่องนี้ก็กังวลอยู่นะว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
จะส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงานของลูกชายหรือไม่
อยากฝากถึงลูกว่ายังไงติดต่อกลับหาพ่อหน่อย จะได้พูดคุยกัน
อุ่นใจว่าเขาลาถึงวันที่ยี่สิบห้า ก็พอเขาลาครบวันลาแล้วเขาคงจะกลับมาทำงานก็คงจะไปหา ไปหาเขาที่ทำงานนะครับ ตั้งแต่เกิดเรื่องมาห้าหกวันนี้คือไม่มีไม่ได้ไม่ได้มาที่บ้านด้วยเลย อืมติดต่อก็ไม่ได้ อืม ไม่ได้มาเลยครับ ติดต่อก็ไม่ได้
อยากบอกอะไรเขาไหมถ้าเขาอยู่ถ้าเขาดูอยู่
ก็อยากบอกว่า ถ้า ยังไงก็ขอให้โทรติดต่อคุยกับพ่อบ้าง
เพราะว่าพ่อจะได้รู้สึกสบายใจว่า เป็นความเป็นอยู่ยังไงและอะไรยังไง ยังไง
พ่อก็ยังเป็นพ่อ ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับ ถ้าฟังจากคุณพ่อเนี่ยบอกว่า
เท่าที่รู้คือลูกชายเนี่ยยื่นใบลาที่โรงพักเนี่ย
ถึงยี่สิบห้ากุมภา ใช่ค่ะตอนแรกยื่นไว้ถึงยี่สิบกุมภาพันธ์
แล้วก็ไปยื่นขอลาเพิ่ม ยี่สิบห้ากุมภาวันนี้ยี่สิบสี่ใช่ไหม
ยี่สิบห้ากุมภาก็พรุ่งนี้พฤหัสบดี
ก็แสดงว่าศุกร์ยี่สิบหกถ้าไม่ลาเพิ่มก็ต้องไปทำงานแล้ว
ใช่ค่ะ ต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ทีนี้ค่ะ ศุกร์ยี่สิบหก ครับ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าข่าวนี้เนี่ยค่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องของครอบครัว
ครอบครัวนี้แล้วเราไปโอ้ยุ่งอะไรกับครอบครัวนี้เขา
มันเป็นข่าวที่สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาสังคมจริงจริงเพราะว่าคุณจอย
ภรรยาหลวงเนี่ยค่ะก็ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊คของเธอนะคะ
มีโครงการในการช่วยเหลือเมียหลวงไม่ทิ้งกันครับนี่ค่ะ
โครงการเมียหลวงไม่ทิ้งกันแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหม
ว่ามีคนส่งข้อความส่งเรื่องราวชีวิตครอบครัวของตัวเองไปในเฟซบุ๊คของคุณจอย
เยอะมากเกี่ยวกับปัญหาเมียหลวงเมียน้อยคุณผู้ชม
คนเจอกับปัญหานี้เยอะนะคุณจอยบอกว่ายกตัวอย่างแบบนี้
มีโพสต์ของผู้หญิงคนหนึ่งเธอส่งไปแบบเนี้ยค่ะสามีฉันเป็นทหารอืม
กับแม่สามีไปขอเมียน้อยแต่ง ทำยังไงถึงจะได้ความยุติธรรมและความเป็นธรรม
ดิฉันและลูกทั้งสองนี่นะคะ พ่อกับแม่สามีไปขอเมียน้อยเลยเหรอ
ใช่ นอกจากนี้ค่ะมีโพสต์ของผู้หญิงอีกคนนึง
บอกว่าชีวิตเราก็เหมือนที่ออกข่าวเลยทำไมทำอะไรไม่ได้เลย
แล้วมีผู้หญิงอีกหลายคน ไปบอกเล่าเรื่องราวของเธอ ครับ
ก็เจอกับเหตุการณ์เมียหลวงเมียน้อยเนี่ยหลายครอบครัวมากนะคะ
คุณจอยก็เลยบอกว่าโครงการเมียหลวงไม่ทิ้งกันเนี่ยค่ะ
เธอเขียนเอาไว้ในเฟซบุ๊กเกิดขึ้นมาจากทนายความของเธอนะคะ
ทนายพัฒน์ก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้หญิงเยอะมาก
เธอก็เลยบอกว่าเธออยากจะเป็นสื่อกลางในการโพสต์ในการแชร์
ปัญหาของผู้หญิงเหล่านี้เพื่อจะช่วยให้กำลังใจ
เพื่อจะได้ให้สังคมรับรู้ว่ามีผู้หญิงอีกหลายคนค่ะ
ที่เจอกับปัญหาลักษณะแบบนี้นะคะแต่เธอบอกว่าโอ้โห
ไม่ได้ถึงขั้นที่ตั้งเป็นกลุ่มเป็นชมรมเป็นอะไร
แค่อยากจะให้เข้าไปพูดคุยกันให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
อะไรที่พอจะช่วยได้ก็จะช่วยนะคะ ส่วนเรื่องของสามีเธอ
เรื่องของหมู่เปล่าเนี่ยค่ะเธอบอกว่าก็จะครบสัปดาห์หนึ่งแล้ว
ครอบครัวของหมู่เปล่ายังติดต่อหมู่เปล่าไม่ได้เลยตอนนี้เธอก็เลยบอกว่า
ติดต่อกลับมาเถอะ มาคุยกันเถอะจะเอายังไงกันต่อ
เอาให้มันชัดไม่อยากให้ลูกต้องมาเจอกับปัญหาแบบนี้
ลูกสาวเธอคนหนึ่งอายุสิบห้าคนหนึ่งอายุห้าขวบ เด็กที่อายุสิบห้าเขาโตแล้วนะคะ
เขาเป็นวัยรุ่นแล้วนะคะแล้วเขาต้องมารับรู้เรื่องราวแบบนี้
เธอเลยบอกว่ากลับมาคุยกันเถอะหมู่เปล่าเนี่ยกลับมาคุยกัน
จะเอายังไงก็มาคุยคุยกันค่ะ
มีการโทรคุยกันแล้วให้กำลังใจเขาพอเห็นเขาไลฟ์สดก็เลยโทรไปให้กำลังใจว่าเอ่อ
หัวอกเดียวกันให้สู้ให้เข้มแข็งเพื่อลูก
ตอนนี้เหมือนเหมือนเรามาปกป้องสิทธิ์ของเมียหลวงเหมือนกัน ก็เลยให้กำลังใจว่าสู้เพื่อลูกต่อไปนะ
แล้วก็ทวงสิทธิ์ของเราคืนแล้วก็เลยให้กำลังใจเข้าไป
ว่าตอนนี้ก็ให้เข้มแข็งก่อน สู้แล้วเราก็ช่วยกันแชร์เรื่องราวให้สังคมได้รับรู้
ว่าผู้หญิงคนนึงต้องเลี้ยงลูกสองคนและโดนกระทำอะไรบ้างมันคล้ายกันส่งกำลังใจให้มาเนี่ย
มันปลื้มแล้วมันก็รู้สึกว่ามีมีแรงฮึดสู้ขึ้นมาเยอะเลย ส่วนเรื่องพี่ธัญญาใช่ไหม
ใช่เรื่องพี่ธัญญาวันเสาร์นี้จะมีการนั่งจับเข่าคุยกันแบบใกล้ชิดที่ที่บ้านพี่ธัญญาแล้วก็มีการไลฟ์สด
อันนี้จะครบหนึ่งอาทิตย์แล้วตอนนี้ ยังติดต่อเปาไม่ได้เลย ใช่ ใช่ค่ะ
ส่วนสามียังติดต่อไม่ได้ ให้ทางคุณพ่อติดต่อไปว่าจะเอายังไงต่อเรื่องลูก
ก็คือตอนนี้เราต้องมาคุยกับเรื่องลูกล่ะว่าจะเอายังไงต่อไป
ว่าจะช่วยเหลือค่าเลี้ยงดูเรายังไงก็คือรอเขาอย่างเดียวแล้วค่ะตอนนี้
คือตอนนี้ไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลย ตอนนี้ห่วงความรู้สึกลูกมากกว่า อืม
เพราะลูกอะมีผลทางด้านจิตใจแล้วตอนนี้เราเป็นแม่คนอ่า
แม่เขาที่อยู่ใกล้ชิดเขามากที่สุดตอนนี้ก็เลยยังไม่ห่วงเรื่องความรู้สึกตัวเอง
แต่ห่วงความรู้สึกของลูกมากกว่า ตอนนี้คือแกหายไปนานมากเลยพี่
ความรู้สึกเราตอนนี้คือต้องการอยากจะให้มารับผิดชอบหรือมาเคลียร์จาอะไรกันยังไงบ้างจาก
ใช่ค่ะอยากให้เขาออกมาให้ ออกมาคุยกันก่อน
คุยกันในครอบครัวเนอะว่าจะเอายังไงต่อไปเรื่องลูกอะ
ส่วนเรื่องส่วนตัวที่ว่าเขาจะอยู่กับใคร
อันนี้เราไม่ได้อะไร
แต่อยากให้คุยเรื่องลูกก่อนว่าจะตกลงว่าเราจะตกลงเอาจะจ่ายช่วยค่าเลี้ยงดูเรายังไงบ้างอะไรบ้างอย่างนี้
จะรับผิดชอบอะไรเรื่องลูกบ้างคนโตก็ให้กำลังใจเขา
แต่ในส่วนลึกแล้วไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างจะเสียใจไหมหรือว่าจะยังยังไงต่อไปยังก็คือให้กำลังใจเขาก่อน
แต่ส่วนคนเล็กอะเหมือนเขายังเด็กอยู่เขายังไม่รู้ว่าถ้าการที่เขาไปเห็นคนอื่นที่มีพ่อแล้วเขาไม่มีพ่อ
เขาจะรู้สึกยังไงบ้างไหมอันนี้ก็จะค่อยสอนกันไปค่อยให้กำลังใจกันไปก่อน
เขาได้พูดถึงพ่อไหมพี่ เขาก็ถามว่าพ่อไปไหนค่ะ อืม
ทำไมพ่อไม่กลับมาบ้านอะไรอย่างนี้ ตอนนี้ก็เลยเหมือนค่อยค่อยแบบไปไปมามา
ทั้งอยู่บ้านตาบ้างบ้านปู่บ้างเพื่อที่ให้เขาแบบไม่ไม่ไม่เห็นภาพเดิมๆที่ไม่มีพ่ออยู่
คุณผู้ชมคะคุณจอยก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะ
ชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นฟ้องร้องคือหลายคนก็สงสัยว่าทำไมเรียกค่าทดแทนเพียงแค่สามแสนบาท
เธอก็บอกว่าขอชี้แจงแบบนี้ค่ะคือที่เรียกค่าทดแทนแค่สามแสนบาทนั้นน่ะนะคะ
เพราะว่าได้มีการยื่นเรื่องฟ้องต่อสารตั้งแต่วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์
วันที่มีการจัดงานแต่งงานก็คือตอนเช้าไปถ่ายวีดีโอตอนบ่ายไปฟ้องศาลเลย
แล้วก็ต้องมีการวางเงินค่าขึ้นศาล ถ้าเรียกเงินมากเกินไป
เราก็ต้องวางเงินเพิ่มขึ้นซึ่งศักยภาพมีแค่นั้น
เพราะว่าเราก็มีภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องดูแลหลายอย่างไหนจะค่าขึ้นศาล
ค่าเสียเวลาหยุดงานก็ชาวบ้านธรรมดามนุษย์มนุษย์แม่เนี่ย
ก็มีเงินเดือนแค่นี้ก็เลยมีการฟ้องเรียกค่าทดแทนเพียงเท่านี้
เพราะว่าค่าทดแทนเท่าไหร่มันก็มีเรื่องของค่าวางเงินตอนขึ้นศาลด้วย
ประมาณนี้นะคะเธอบอกว่าเธอไม่คิดว่าเรื่องนี้จะดังระดับประเทศ
อืม พอยื่นฟ้องไปแล้วก็ต้องรอสารตัดสินคดีค่ะ
กว่าจะได้เงินทดแทนก็ไม่รู้ว่าจะได้เงินเมื่อไหร่กว่าจะสิ้นสุดคดี
ก็เลยเรียกเงินตามความสามารถที่พอจะวางเงินได้
ปรึกษากับทนายพัฒน์ ว่าเรียกเงินตามความเหมาะสมก็แล้วกัน
เรื่องที่เห็นในข่าวที่เป็นกระแสว่าทางฝ่ายผู้หญิงที่เป็นเจ้าสาว
จะฟ้องกลับเรียกเงินตั้งสองล้านเธอก็เลยโพสต์ย้ำว่า
ไม่เป็นไรก็ขอให้จ่ายค่าทดแทนเธอมาสามแสนบาทก่อนก็แล้วกัน
จะขอเป็นเงินสดเท่านั้นนะคะ ส่วนเจ้าของเพจทนายพัฒน์ ครับ
ค่ะนายอนุสร อสุรพงศ์
เธอก็บอกว่าเรื่องของคุณจอยเนี่ยนะคะมีการฟ้องเรียกค่าเสียหายสามแสนบาท
จากเมียน้อยนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างรอสารนัดพิจารณาไกล่เกลี่ย

ส่วนจะฟ้องร้องฝ่ายชายหมู่เปล่าเนี่ยค่ะเรื่องไหนบ้าง

เรื่องต้นยังคงเดินหน้าฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากทางเมียน้อยต่อไป
ทนายความมั่นใจว่าการชนะคดีเป็นไปได้สูงมากค่ะ
ถ้าพิจารณาจากพยานหลักฐานที่มีโดยเฉพาะ ใบทะเบียน สมรส แต่งได้ไง ไม่รู้ ทะเบียนสมรส ใช้อยู่
ส่วนที่โซเชียลมีเดียมีการแชร์ภาพโพสต์ของฝั่งเมียน้อย
ว่าจะฟ้องกลับคุณจอยเรียกค่าเสียหายสองล้านบาท
ฐานบุกรุกทำให้เสียชื่อเสียง
ทนายความบอกว่าตามที่โพสต์ไว้เนี่ยไม่สามารถยืนยันได้ว่า

เพราะว่าเจ้าตัวยังไม่ได้ออกมาพูดเรื่องของการฟ้องร้อง
แต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริงจะฟ้องกลับจริง
ฝั่งคุณจอยเองก็พร้อมจะสู้คดี
แม้ว่าทางทนายความจะไม่สามารถตอบได้ว่า

แต่ถ้าพูดถึงเหตุการณ์ในงานวันแต่งงานเนี่ย
คุณจอยเองก็ไม่ได้มีเจตนาตามโพสต์ที่จะไปกล่าวหา

ก็มีคุยเราก็เสนอทางข้อกฎหมายว่าสามารถทำได้
จะเรียกทุนทรัพย์เพิ่มขึ้นมันเป็นการเพิ่มทุนทรัพย์เนี่ย
มันจะต้องเสียค่าธรรมเนียมสารที่เพิ่มขึ้นด้วย
ซึ่งเขากำลังตัดสินใจอยู่

ยกอย่างเช่นถ้าจากสามแสนเนี่ยเสียแค่ หนึ่งพัน บาท
แต่ถ้าขยับมาสามล้านเนี่ยจะต้องเสียประมาณหกหมื่น
ซึ่งมันตัวเลขมันคนละ คนละอย่าง
แล้วก็ต้องมาประเมินว่าสุดท้ายเนี่ย
สารจะตัดสินให้ให้ได้อยู่ประมาณตัวเลขที่เท่าไหร่

ทั้งนี้ทั้งนั้นศาลจะต้องพินาทั้งคู่กรณีทั้งสองฝ่าย

และอีกหนึ่งประเด็นสำคัญค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องของงานแต่งงานวันนั้นสิบแปดกุมภาพันธ์แล้วก็เป็นข่าวดังเนี่ยนะคะ
ตอนนี้มีเมียหลวงโทรศัพท์เข้าไปปรึกษาเยอะมาก
จากเดิมเนี่ยจะมีแค่ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบคนต่อวัน อ่า

แต่ตอนนี้ค่ะมีเมียหลวงที่โทรศัพท์ไปขอรับคำปรึกษาครับ

เหรอโอ้โหเยอะนะ
หนึ่งในนั้นก็คือที่คุณจอยบอกใช่ไหม ใช่

ถึงขั้นโอ้โหคือมันคนละคนละอย่างกับที่เธอประสบเลยอะ

เมียทหารที่บอกว่าพ่อกับแม่สามีเนี่ย
ถึงขั้นไปขอเมียน้อยแต่ง

เรื่องนี้เราก็ตามให้นะฮะท่านผู้ชมรอแป๊บนึงนะครับ

เอาทางเรื่องของคุณจอยก่อนนะครับอ่า
คือคุณธัญญาธัญเรศเมียหลวงยืนหนึ่งเนี่ย
ก็ออกมาให้กำลังใจคุณจอยนะฮะ
เดี๋ยววันเสาร์นี้จะเจอกันนะครับ

เห็นคุณธัญญาเนี่ยไปอยู่ในห้องห้องนึงนะ
ห้องนี้ชื่อว่าความลับที่สามีไม่ควรรู้
คุณกีต้าเขาเป็นคนตั้งห้องนี้

ในห้องก็มีคุณเป้ยปานวาดด้วยมีคุณเมพิชชนาธิ์ด้วย

เพราะนี่ฮะห้องความลับที่สามีไม่ควรรู้
ผมก็เลยกดเข้าไปห้องพี่หนุ่มกัญชัยกับคุณมดดำดีกว่า
คุณอ้นศรีวัลเขาเป็นคนตั้งห้องนั้น

ความลับที่สามีไม่ควรรู้นะ
มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตรักกันอย่างมากมายออกรถ
วันนี้คุณแจ๊กกะรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเราก็เลยไปถามคุณธัญญา ค่ะ

ก็คือคุณกีต้าเนี่ยเป็นคนชวน
บอกลองสมัครสิลองเปิดห้องหน่อยนะ
คือส่วนตัวคุณธัญญาบอกว่าไม่ค่อยถนัดเรื่องโซเชียลนะครับ
ทีแรกก็อ้าวไปเข้าไปพูดคุยปรึกษากันในห้องนี้
กะว่าสักสิบห้านาทีนะเดี๋ยวก็ออกจากห้องปิดห้อง
แยกย้ายเข้านอนปรากฏว่านู่นนะฮะคุณเขียนมาสอนเป็นชั่วโมง

คือส่วนตัวก็คือให้คำแนะนำคนที่เข้ามาร่วมพูดคุยกัน
ที่กำลังมีปัญหาเรื่องเมียหลวงเมียน้อยก็มีหลายคนหลายรายหลายกรณีนะครับ
อย่างคุณธัญญาบอกว่าคุณธัญญาบอกเมื่อคืนฟังนะ
บางปัญหาที่เขาปรึกษามาเนี่ยโอ้โหฟังแล้วอึ้งเลย

รับว่าปัญหาเมียหลวงเมียน้อยมันคือปัญหาระดับชาติจริงเป็นปัญหาครอบครัวนะ
หากมีโอกาสเมื่อทุกอย่างพร้อมในอนาคตคุณธัญญาก็อาจจะจ้างที่ปรึกษาทางกฎหมาย
หรือทนายความขึ้นมาเพื่อคอยให้ความช่วยเหลือผู้หญิงทุกคนที่กำลังตกทุกข์เกี่ยวกับชีวิตครอบครัว
เพราะมันคือปัญหาชีวิตที่มันทำให้ชีวิตเนี่ยเดินไปต่อไม่ได้ ใช่ไหมวัน
วันคุณต้องแบบนั่งน้ำตาตกในอยู่กับเรื่องของ

สามีไม่กลับบ้านสามีไม่ดูแล

กีต้าก็แบบมามาลองพร้อมยัง

พอดีจะจัดการเอาลูกเข้านอนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้

คุณบีเข้ามาเลยกลายเป็นแบบ

คนเข้ามาปรึกษากันเยอะมาก
ก็เลยรู้ว่าโอเคชีวิตคนเราอะ

มีเคสไหนที่แบบฟังแล้วโอ้โหสะดุ้ง

มีเป็นผู้หญิงที่เขาเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องสามี
แต่ว่าเขามีปัญหาที่ตัวเขาเองมีคนอื่น
ทุกคนก็ตกใจมากว่าอ้าวแล้วแล้วคุณมาพูดแล้วรูปคุณอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าสามีเขาเป็นต่างชาติไม่มีเพื่อนที่นี่
แต่เมย์ก็น่ารักนะเมย์ก็บอกว่าเออขอเลยนะคะ
ถ้าใครจะมาพูดเรื่องอะไรแบบนี้เอารูปโปรไฟล์เป็นหมาแมวดีกว่าไหม
อย่าเอารูปตัวเองเลยอะไรอย่างนี้เราตอนนี้ก็ทำเรื่องยูทูปก่อน
เพิ่งทำ channel คนเรามีปัญหากันเยอะและอยากที่จะหาที่ระบาย
อยากจะหาทางออกกันเยอะเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคตรงนี้เราก็
เหมือนเราก็ผ่านปัญหามาก่อนนะคะแล้วก็
มีคนมาปรึกษาเราเยอะเรื่องนี้เราก็รู้สึกว่า
เผื่อใครที่อยากจะระบายอยากจะพูดคุยเราก็เราก็พร้อม
มีช่องทางที่จะให้เขามาพูดคุยกับเรา อ่าก็เดี๋ยววันเสาร์คุณธัญญากับคุณจอยจะเจอกันใช่ไหม ใช่ค่ะ